คือปัญหาน้ำท่วมก็อยู่กับคนกรุงเทพมาตลอดนะคะ
ในทุกยุคสมัยของผู้ว่านะคะแล้วก็เป็นปัญหาที่ท้าทายผู้ว่ากอทม.
แทบจะทุกท่านเลยทีเดียวนะคะและนี่ก็เป็นนโยบายที่ผู้สมัครผู้ว่า
ก็รีบจัดมาเพื่อที่จะซื้อใจชาวกรุงเทพเพื่อที่จะให้มาลงคะแนนเสียงให้กับตนเองนะคะ
ไปดูพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะผู้สมัครผู้ว่ากอทม.
วันนี้ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่บอกว่าขอโอกาสค่ะ
ขอโอกาสจากประชาชนขอให้ตนเองได้เข้ามาแก้ไขปัญหาต่อให้จบ เพราะว่าน้ำท่วมในกรุงเทพ
มีจุดที่ยังมีน้ำท่วมซ้ำซากอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ จุด ตอนเป็นผู้ว่าได้แก้ไปแล้ว สิบห้า จุด
ตอนนี้เหลือเพียงเก้าจุดเท่านั้นฝนที่ตกลงมาเมื่อคืนมันหนักมาก
ถ้าเป็นเมื่อก่อนน้ำท่วมหนักทั่วกรุงเทพอย่างแน่นอนนะคะ ขณะที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ
ผู้สมัครผู้ว่ากทมก็บอกบอกว่ากทมนั้นมีพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากหลายจุด
อย่างคลองบางบัวน้ำท่วมคลองถ้าหากสูบน้ำออกไปจากคลอง
ไปยังอุโมงก็จะยิ่งดันน้ำเข้าบ้านของชาวบ้านในพื้นที่ก็ต้องไปแก้ไขการบริหารจัดการนี้
รวมไปถึงปัญหาบนถนนลาดพร้าวแล้วก็เส้นอื่นๆจนทำเอาการจราจรติดขัดเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีการก่อสร้างรถไฟฟ้าก็จะต้องไปแก้ไขปัญหานี้เช่นเดียวกันค่ะ
ขณะที่นางรสนาโตศิตระกูลครับผู้สมัครผู้ว่ากทมเหมือนกัน
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวถึงสภาพน้ำท่วมถนนหลังจากเกิดฝนตกหนักในช่วงกลางคืนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมโอ้โหโพสต์บอกว่ายังไงรู้ไหมเทวดาทดสอบฝนตกหนักวงเล็บหาเดียว
เกิดสภาพน้ำรอระบายหลายจุดสงสัยยังไม่ได้ลอกท่อระบายน้ำ หกพันสี่ร้อย กิโลเมตร
และลืมลืมพร่องน้ำในคลอง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง สาย รวมถึงอุโมงค์ยักษ์ เจ็ด แห่งที่สร้างเสร็จแล้ว
ยังไม่เคยได้ใช้งานเป็นเรื่องเป็นราวผลคือถนนแปรสภาพเป็นคลอง
รถติดยาวหลายกิโลเมตรถ้าเธอเป็นแม่บ้านกรุงเทพมหานคร
จะไม่ให้สภาพน้ำฝนท่วมขังเช่นนี้นี่คือคุณรสนาโตศิตระกูลครับ
คุณผู้ชมมันจะดีไหมถ้าใช้โอกาสนี้ส่งปัญหาเอาเฉพาะน้ำท่วมเลยวันนี้ ค่ะ
ฝนตกน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครไอ้คลิปรูปภาพที่ท่านถ่ายอยู่ทางช่องทางออนไลน์ของท่าน
นะฮะบรรเทาก็พอไม่ต้องให้หมดไปหรอก
บรรเทาน้ำท่วมให้มันเบาลงหน่อยสำหรับกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะก็เป็นจังหวะเหมาะเลยนะคะที่จะแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครค่ะ